ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากที่ไปรอคิวในการเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
แล้วก็มีหลายท่านที่นอนพักค้างคืนอยู่ในกรุงเทพมนคร
แล้วก็นอนพักทั้งคืนอยู่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงเช่นเดียวกัน
อย่างเช่นของนางสมพรนนวัฒนกุลชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดินทางมาที่ท้องสนามหลวงเป็นครั้งที่๕
เพื่อรอที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าในเช้าวันนี้นะครับ
โดยนางสมพรซึ่งประกอบอาชีพขายของ
ได้ใช้เวลาในช่วงเย็นของทุกวันที่มีโอกาส
เดินทางจากจังหวัดนครปฐมมาที่ท้องสนามหลวง
เพื่อรอที่จะเข้าไปในพระบรมหาราชวัง
ซึ่งเธอบอกว่าตั้งใจจะขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
นางสมพรบอกว่าแม้ว่าการเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
จะทำให้ไม่สะดวกในเรื่องของการนอนการกินแต่ก็ทนได้
เพราะตัวเองเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความจงรักภักดี

ซึ่งทุกครั้งที่ก้มกราบพระบรมศพ
ก็จะรู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณา

ก็นอนที่นี่บางครั้งก็จะมานอนคืนนึง
บางครั้งก็จะมานอนสองคืน
พอนอนที่นี่แล้วก็รุ่งเช้าก็ไปกราบใช่ไหมคะ
กราบเสร็จแล้วก็กลับมากลับมาแล้วรุ่งเช้าก็ไปกราบอีก
แล้วก็ค่อยกลับบ้าน แล้วก็เว้นวันแล้วก็มาใหม่อีกค่ะ ค่ะ
มากราบพระองค์ท่านรู้สึกว่ามันมันยังไงอะ
ตอนที่ท่านพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่
ไม่ค่อยได้กราบท่านแต่อย่างนี้เมื่อเช้านี้ไปยืนกราบรู้สึกว่า
ท่านเสด็จ สู่สวรรคาลัยแล้วรู้สึกได้มากราบใกล้ชิดท่านบ่อยค่ะ
เป็นความสุขมากเลยค่ะคิดถึงพูดแล้วคิดถึงค่ะ
โดยคุณสมพรก็บอกอีกนะครับว่าเธอเองเป็นเพียงคนไทยคนหนึ่ง
มีความตั้งใจในการเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
และเชื่อว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนมากนะครับที่มุ่งมั่น
และตั้งใจที่จะพยายามเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ให้ได้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ส่วนบรรยากาศการขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพเมื่อวานนี้นะครับ
ก็มีประชาชนเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงกันอย่างเนื่องแน่น
โดยเจ้าหน้าที่ได้สรุปยอดประชาชนที่เดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตลอดวันที่ หก พฤศจิกายนนั้นมากถึง สามหมื่น คนครับ